คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้ต่อค่ะเป็นเหตุไฟไหม้กุฏิเจ้าอาวาส
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยนะวอดทั้งหลังเลย
ไม่ใช่ว่าเป็นไฟฟ้ารัดวงจรแต่เกิดจากฝีมือของคน
และคนคนนั้นเนี่ยเป็นลูกชายของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย
ดูเหตุการณ์ตอนที่ไฟไหม้กุฏิหน่อยค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะไฟไหม้แบบนี้เลยนะ
กุฏิเจ้าอาวาสวัดจันทรังศรีอยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้นะมีการแชร์คลิปผู้ชายคนนึงคือเขาเผาขยะ
อยู่ข้างกุฏิกลางดึกด้วย ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยแบบนี้ว่า
เหตุเพลิงไหม้กุฏิครั้งนี้ไม่ปกติไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ เออเพราะผู้ชายคนนี้แหละคุณในคลิปนี้
ใช่ค่ะชาวบ้านเขามาถามไงว่าทำอะไรเนี่ย
ตอนที่เห็นว่าผู้ชายคนนี้เผาขยะอยู่ข้างกุฏิเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่ามาทำความสะอาดวัดมาเผาย่าเผาขยะ
เนี่ยมันรกเลยมาเผาเดี๋ยวดูหน่อยค่ะ
ณะนี้เวลา เที่ยงคืนครับ นี่ เอา อย่างอืม แสดงยังอีก ผมก็เที่ยงคืนหนึ่ง คืนเนี่ย

เหมือนเมาเหมือนกันแต่ว่ามาเผาขยะอยู่ตรงนี้
ที่ถ่ายคลิปไว้ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะคิดว่ามันคงเผาขยะกองเล็ก

แล้วชาวบ้านคนที่ถ่ายคลิปไว้ก็เออไม่สนใจดีกว่า
เพราะว่าเห็นว่ามาเผาขยะกองเล็กก็เลย
แยกย้ายไหมไปนอนพักผ่อนไป

ใช่จากตอนประมาณที่เขาจุดไปประมาณช่วงเที่ยงคืน
แล้วก็ตีสองตีสามเนี่ยไฟมันไหม้แบบนี้เลยนะ
แล้วก็กลายเป็นว่าทางเจ้าอาวาสเองก็ต้องหนีตายค่ะ

เพราะว่าตอนที่นักข่าวของเราไปที่วัดจันทรังศรี
ก็ไปเจอท่านเจ้าอาวาสเนี่ยดูสิคะ
ลุก ไม่ไหว อะท่านเจ้า อาวาส พระครูจันทร์บุญหล่ออายุแปดสิบเก้า แล้วนะคะเจ็บ แอว แอวหลังนี่บ่ที่เจ็บนี่ คือเขาโดดจากหน้าต่าง

ใช่เพราะว่าตอนเกิดเพลิงไหม้ตอนสักตีสองตีสามที่อย่างที่ท่านบอกนะฮะ
ท่านกระโดดลงมาจากกุฏิเลยนะล้มจำเบ้าเลยนะฮะ
ตอนนี้มีอาการปวดหลังแล้วตอนนั้นโชคดีมากนะฮะที่คนในวัดเห็นนะคุณ
เห็นท่านเจ้าวาดกระโดดหนีลงมาจากหน้าต่างชั้น๒
ก็เลยรีบอุ้มออกจากวัดขอความช่วยเหลือจากกู้ชีพ

คือถ้าท่านเจ้าอาวาสหลับสนิทนะไฟคลอกตายไฟคลอกมรณภาพเลย
แต่นี่ท่านเจ้าอาวาสบอกนะ บอกว่าได้ยินเสียงอะ กระโดดออกมาได้
เสียงที่เขาตะโกนมาจุดแล้วเด้อหลวงปู่ไฟไหม้แล้วเด้อ
ไฟไหม้กุฏิหลวงปู่ละเด้อแบบนี้ค่ะ
คนก่อเหตุนะนะ เขาบอกคนก่อเหตุไปตีกลองด้วยนะ ใช่
กลองของวัดเลยนะแล้วก็ตะโกนบอกทุกคนเลยว่า
จุดไฟแล้วเด้อไหม้แล้วเด้อแบบนี้คุณ

เป็นลูกชายของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบนะ

แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาก่อเหตุแบบนี้นะ
ไปก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเลยเมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษา
เขาก็เผาข้างกุฏิแล้วเหมือนกัน

เผาเสื้อผ้าเผายางรถยนต์เผารั้วไม้ไผ่ของชาวบ้านนะ

ก็เลยห้ามไว้แล้วก็เอาตัวของลูกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ส่งโรงพยาบาลจิตเวชเข้าไปอยู่โรงพยาบาลไม่กี่วันเอง
ออกมาปั๊บก็มาเผาขยะข้างกุฏิ
จนเนี่ยไฟไหม้กุฏิเจ้าอาวาสหมดเลยนี่ยังโชคดีนะ

ทีนี้ทางตำรวจสพพลพันตำรวจเอกถนอมสิทธิ์วงวิจารณ์ก็คุมตัว
คนที่ก่อเหตุมือวางเพลิงแหละมาสอบปากคำ
ทีนี้พอสอบปากคำลูกชายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้
เขาปฏิเสธแต่แหมพยานหลักฐานต่างนี้มันชัดนะคะ
ตำรวจบอกว่าอันนี้มีพยานจากคลิปที่ชาวบ้านถ่ายด้วย
ก็เอาส่งฟ้องศาลฝากขังดำเนินคดีข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ได้
แล้วก่อนหน้านี้นะตัวผู้ชายคนนี้เขาเคยมีประวัติ
เกี่ยวกับคดียาเสพติดแล้วก็เคยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

แล้วรอบนี้พอตรวจปัสสาวะถามว่ามีปัสสาวะเป็นสีม่วงหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าตรวจรอบนี้ไม่ได้พบสารเสพติดนะคะ

ทีนี้วันนี้เองก็จะมีความคืบหน้านะครับ
ในการที่ตำรวจหลังจากที่แจ้งข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์แล้ว
ก็จะส่งฟ้องฝากขังที่ศาลจังหวัดพลวันในวันนี้ต่อไปนะครับ

ว่าฤทธิ์จากยาเสพติดฤทธิ์ของคนที่เป็นโรคจิตเวทนะฮะ
แล้วก็จุดแล้วเด้อหลวงปู่ไหม้แล้วเด้อหลวงปู่